ทุกผู้ชมครับแม่วันนี้ วันวาเลนไทน์นะ มีคู่รักอยู่คู่หนึ่งอยู่ที่จังหวัดตาก ค่ะ
เขาก็รักกันมาครบรอบหนึ่งปีก็วาเลนไทยปีนี้พอดี สุดท้ายเนี่ย
ยิงกันตายเสียชีวิตทั้งคู่นะครับท่านผู้ชมครับ ฝ่ายผู้ชายเนี่ยก่อเหตุใช้ปืนเนี่ยยิงฝั่งภรรยาก่อน
แล้วก็ยิงตัวตายตามเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่หมู่บ้านสรรป่าตึงตะบนแม่ระมาดอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากนะครับ
สพแม่ระมาดก็มาตรวจสอบนะครับเป็นบ้านไม้ชั้นเดียว ในห้องนอนนะฮะจุดที่เป็นห้องนอนของบ้าน
เจอศพของนางเบลแดงป้อมอายุห้าสิบสามปี เสียชีวิตอยู่บนที่นอนนะฮะที่นอนนี่สีชมพูด้วยนะครับด้านในห้องนอน
มีสภาพบาดแผลถูกยิงด้วยปืนลูกซองระยะเผาขนเข้าใต้รักแร้ซ้ายหนึ่งแผล
แล้วใกล้ใกล้ศพของนางเร็ว ก็มีศพของนายอุ่นเฮียนอินไผ่
อายุหกสิบสามปีที่เป็นสามีถูกยิงเข้าที่ขมับขวาหนึ่งนัด
เสียชีวิตอยู่ใกล้ใกล้กันเลยนะครับในห้องที่เกิดเหตุ
มีปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ตกอยู่หนึ่งกระบอกนะครับ
จากการสอบสวนเนี่ยพบว่าทั้งคู่เพิ่งแต่งงานกัน
ครบรอบการแต่งงานหนึ่งปีพอดีเลย พอดิบพอดีเป๊ะเลย ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับ ตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังชนะสูตรศพอยู่เนี่ย
แม่ของฝ่ายหญิง แม่ของนางเลวนะครับเดินทางมาดูศพลูกสาว
นี่ฮะ มาถึงนี่สุดร้องไห้เลย ชาวบ้านต้องช่วยกัน

คือเพื่อนบ้านบอกว่า ฝั่งสามีคือนายอุ่นเฮียนเนี่ยเขาเป็นคนขี้หึง
ตั้งแต่แต่งงานอยู่กินกันมาปีนึงเนี่ยคนแถวนี้โอ้โห บอกได้ยิน
เสียงทะเลาะกันบ่อย สาเหตุที่เกิดขึ้นคาดว่าอาจจะเป็นเรื่อง
ของความหึงห่วงก็ได้ค่ะฝั่งสามีก็ยิงเมียจนตายแล้วก็ยิงตัว
บอกว่าเมื่อเช้ามืดประมาณตีห้าครึ่งนอนหลับอยู่ที่บ้านอยู่
อีกหมู่บ้านหนึ่งนะ พ่อคือนายอุ่นเทียนโทรศัพท์มาหา
ลักษณะเหมือนพูดสั่งเสีย บอกให้มารับศพด้วย
แล้วระหว่างนั้นได้ยินเสียงนางเลวภรรยาของพ่อตะโกนประมาณว่า
ทำแบบนี้มันไม่ดีแล้วมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
แล้วสัญญาณโทรศัพท์มันก็ตัดไป เธอก็เอาโทรศัพท์เนี่ย
มาให้ดูช่วงเวลาที่พ่อโทรมาหานะฮะ สายที่ได้รับ อ๋อตีห้าสามสิบสี่ก่อน สามสิบห้า ถ้าจากนั้น สามสิบห้าก่อนค่ะ ค่ะ มีแค่สองสายเองค่ะ สายไปเสร็จเขาโทรกลับไป คือค่ะนี่โทรกลับ ค่ะ อืมบอกมีใครครับละ
เนี่ยครับแล้วเธอบอกอีกไม่กี่นาทีเนี่ย

อีกครั้งหนึ่ง บอกว่า ภรรยาเนี่ยคือนางเร็วเนี่ยตายแล้ว
แล้วให้มารับศพพ่อกลับบ้านด้วยนะ
ก่อนจะวางสายไปอีกครั้งหนึ่ง
ด้วยความตกใจเธอก็รีบมาที่บ้านพ่อมาถึงก็ไม่ทันแล้วฮะ

โทรมาบอกว่ามารับศพไปโต้ย
แล้วคราวนี้ก็ยายหลงเป็นคนห้ามบอกว่า
อย่าทำอย่าทำอย่าทำแบบนั้นมันบ่ดีอะค่ะ

ได้ยินเสียงในโทรศัพท์
ต่อจากนั้นก็เสียงปืนลั่นลั่นไปลูกหนึ่งหนึ่งนัด
แล้วก็เสียงโทรศัพท์นี่คือวางไปละ
รอบสองรอบสองพ่อโทรมาบอกว่าตายแล้ว
ตายแล้วนี่คือหมายถึงยายหลง ยายหลงตาย
ปืนน่าจะลั่นใส่แกงประมาณนี้หรือเปล่า
แล้วรอบสองป่อป่อบอกว่ามารับศพตัวกับย่าน่ะค่ะ
อย่าตะยะอย่าแล้วเสียงโทรศัพท์วาง
แล้วก็คราวนี้หนูโทรศัพท์โทรหาป่อกับบติด
น้องสาวโทรกับปฏิคือรีบมานี่
เปิดประตูบ้านกลับมาเจอสภาพนี้แล้วค่ะ

บอกว่าจากการสอบสวนเนี่ยพยานหลายปากให้การตรงกันนะครับ
บอกว่าฝ่ายสามีคือนายอุ่นเฮียนมีนิสัยขี้หึงแรงมากนะ

สันนิษฐานว่าน่าจะมีเรื่องความหึงหวง

ญาติทั้งสองฝั่งไม่ติดใจสาเหตุการตาย
ตอนนี้ส่งศพไปชนะสูตรตามขั้นตอนอยู่นะฮะ